บอกว่าเป็นที่จับตาดูนะครับเพราะว่าก็จะนำไปสู่เหตุการณ์อีกหลายหลายเหตุการณ์ที่มีการทำนายว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะคะอย่างกรณีของคุณจตุพรเองเนี่ยบอกว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยเป็นการกลับบ้านจริงนะฟันทงได้เลยว่านายกรัฐมนตรีชื่อประวิทย์วงสุวรรณคุณจตุพรเนี่ยพูดแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูท่า
บัญชีรายชื่อของเพื่อไทยบอกก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้จากสื่อเหมือนกันนะคะในพรรคเองเนี่ยไม่มีใครทราบนะคะแต่ว่านายทักษิณเคยพูดเอาไว้ว่าไม่มีอะไรมาเกี่ยวกับพรรคการเมืองส่วนจะกลับเมื่อไหร่ยังไงก็ไม่รู้มาก่อนไม่ทราบมาก่อนในการประชุมพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยเป็นการเตรียมตัวสำหรับการประชุมสภาก็เลยยังไม่รู้ครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีการสอบถามแลกเปลี่ยนกันเรื่องนี้นะคะซึ่งคุณจตุรนต์เองก็
ยังไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้ค่ะ พี่อ๋อยมีความคิดเห็นยังไงกับการกลับของท่านทักษิณนะคะ ยัง คือเนื่องจากยังไม่ทราบก็เลยแสดงความเห็นไม่ถูก คือคือ ที่ผ่านมาเท่าที่เท่าที่ทราบ ก็ท่าน เคยพูดไว้ว่าจะไม่มีอะไรมาเกี่ยวกับ และในฐานะ
เพียงเกตสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยนะคะก็บอกว่ายินดีต้อนรับและขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงเป็นคุณตาส่งลูกหลานไปเรียนหนังสือและเอาประสบการณ์ประสานงานกับทุกฝ่ายเพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้นะคะคนไทยหลายคนคิดถึงท่านนะคะมีนโยบายหลายอย่างเพื่อคนไทยยืนยันว่าไม่มีนัยยะทางการเมืองท่านอยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน
ส่วนจะไปรับหรือเปล่าก็ผมอยู่ในใจท่านท่านอยู่ในใจผม
ไม่รู้ว่าผมจะเข้าใกล้ท่านได้หรือไม่
แต่ไม่ว่าท่านอยู่ไหนผมจะไปเยี่ยม
เพราะท่านเป็นนายกในดวงใจผม

ว่าวันนี้ก็มาลงเลยสนามบินดอนเมืองเลยดิ

แต่ว่าผมจะเข้าใกล้ได้หรือเปล่า ท่านอยู่ที่ไหนก็ไปเยี่ยมแหละครับ
เพราะว่าผมรัก ผมคิดว่าผมก็

ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือ
คุณอดิศรก็อารมณ์ดีนะคะ แต่ผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามเครียดๆสักคำถามหนึ่ง ครับ
คุณจตุพรพรมพันธ์วิเคราะห์ว่าสถานการณ์อาจจะบานปลายเหมือนเหตุการณ์สุดซอยนะ
คุณอดิศรว่ายังไงนะคะคุณอดิศรก็พูดชัดเลยบอกว่า
ลบชื่อออกจากสมุดโทรศัพท์แม้แต่ชื่อก็ไม่อยากจะเอ่ยถึง
เอาเป็นว่าเข้าใจกันและกันไม่ขอพูดถึงก็ได้คำตอบมา
ประมาณนี้นะคะทีนี้สิ่งที่คุณจตุพรได้วิเคราะห์เนี่ยนะคะ
คุณจตุพรนี่เป็นอดีตแก่นำอดีตประธานนปช.
แล้วก็พูดถึงการที่นายทักษิณจะเดินทางกลับประเทศไทยบอก
เนี่ยท่านก็พูดเรื่องการกลับบ้านมาร่วมยี่สิบครั้งแล้ว
แล้วก็พูดเท็จทุกครั้งจนวันนี้ประกาศว่าจะกลับวันที่สิบสิงหาคม
แล้วถ้ากางปฏิทินการเมืองดูเนี่ยวันที่สิบสิงหาคม
ยังไม่ได้รัฐบาลใหม่อย่างสมบูรณ์เลย
หลายคนก็เลยมองว่าการประกาศครั้งนี้เนี่ยเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ
พักเพื่อไทยกำลังถูกคนสงสัยว่าจะตระบัดสัตว์ข้ามคั่วการเมืองหรือไม่
คุณจตุพรวิเคราะห์แบบนี้นะคะ
ซึ่งคุณจตุพรก็บอกว่าถ้าหากว่านายทักษิณกลับมาจริง
ขอฟันทงเลยค่ะว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

เพราะว่าในทักษิณจะไม่ให้นางสาวแพทองทานเป็นนายกในวันที่ตัวเองกลับบ้าน
เนื่องจากว่ากลัวว่าจะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ค่ะ การกลับมาเนี่ยในท่ามกลางประชาชนแตกแยก เรื่องกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองในเรื่องขั้นตอนวิธีการเนี่ย พรรคก้าวไกลพูดพรรคเพื่อไทยก็พูดไม่ได้ต่างกันนะ แต่คนไม่ได้จะ
เพื่อไทยไง เรื่องว่าต้องไปพูดกันที่สภา ไปพูดที่ส
ไม่ได้ถ้าไม่มีการเสนอแก้ไขกฎหมายก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เพราะผมไม่เชื่อว่า นายกทักษิณจะให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
มันจะเดินสู่ความหายนะเดินสู่ความฉิบหาย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามผมวาดหวังว่า จะได้คิดกันได้
และผมก็ไม่ ผมจะไม่เชื่อว่า นะครับจะไปสนับสนุนให้เกิดการข้ามขั้ว
นะครับเพราะว่าคนที่จะอยู่ไม่ได้คนแรกคนแรกแรก
ว่าผมเป็นเสียงเดียว ที่ไม่ได้เห็นด้วย ให้ท่านออกนอกประเทศ
ผมเองก็เห็นว่าถ้าต้องคำพิพากษาจำคุก
คุกจะเล็กกว่าท่าน นะครับและท่านจะยิ่งใหญ่
ถ้าจะฟังเหตุผลจากคุณจตุพรที่วิเคราะห์ ค่ะ
เรื่องของใครจะนั่งนายกในช่วงที่นายทักษิณกลับมาก็น่าคิด
ก็น่าคิดเพราะว่าพลเอกประวิทย์จำได้ไหมครับ
ก้าวข้ามความขัดแย้ง ก็น่าคิดครับคุณผู้ชม